ครอบครัวนี้ก็มีพ่อมีแม่
แล้วก็ลูกสาวคนโตเก้าขวบลูกชายคนเล็กห้าขวบ
ปรากฏว่าผู้เป็นพ่อต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพราะติดโควิด
ส่วนผู้เป็นแม่เครียดจัดครับ
จนเธอฆ่าตัวตายก็เหลือลูกน้อยสองคน
เมื่อวานเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือเด็กทั้งสองคนนี้
คือเด็กยังตามภาษาเด็กแล้วครับ
ยังพอจะยิ้มแย้มได้บ้างตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปพูดคุย
และน้องทั้งสองคนนะฮะคงกำลังหิวล่ะคุณ
เจ้าหน้าที่พาขึ้นรถนะครับแล้วก็ให้ขนมทาน
น้องคนโตเป็นเด็กผู้หญิง อายุเก้าขวบครับ
ส่วนน้องคนเล็กเนี่ยเด็กชายนะคุณอายุห้าขวบนั่งอยู่ด้านในเนี่ยนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนครสาเกตจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็รับการประสานจากหน่วยกู้ภัยอดุมเวศ
ให้มารับเด็กสองคนสองพี่น้องนี้นะครับ
ทั้งสองคนอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมนคร
แต่ตอนนี้ไม่มีคนดูแลอย่างที่ผมบอกไป
พ่อของน้องติดโควิดสิบเก้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลมาหลายวันแล้วนะครับ
ส่วนแม่ของน้องเนี่ยเพิ่งจะผูกคอเสียชีวิตหนีน้องไปอีกนะฮะ
ผูกคอเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ทำให้ทั้งสองคนไม่มีคนดูแลก็จะเหลือแต่เพียงฝั่งญาติของพ่อ
ที่เป็นชาวอำเภอมหาชนะชัยที่จังหวัดยะโสธร
และทีนี้เพื่อนบ้านก็มีการแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบให้การช่วยเหลือ
ทีนี้รถที่เข้ามารับน้องทั้งสองคนเพื่อเดินทางไปยะโสธร
ก็มาตอนห้าทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ
ทางญาติหลังจากได้ร้องขอให้หน่วยกู้ภัยนครสาเกตจังหวัดร้อยเอ็ด
รับตัวน้องที่กรุงเทพเพื่อนำมาส่งญาติที่จังหวัดยะโสธรนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจหาเชื้อโควิดให้แก่เด็กทั้งสองคนก่อน
ผลเบื้องต้นออกมาไม่พบเชื้อนะครับก็นำขึ้นรถตั้งแต่ห้าทุ่มเมื่อวานนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมนครที่เข้ามาดูแลด้วยก็บอกว่า
เออรักษาตัวนะลูกนะนะฮะแล้วเดี๋ยวไปที่ยะโสธรนะ
เด็กก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสได้อยู่นะครับ
โดยคนที่พักอาศัยอยู่ในระแวกเดียวกันนะครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่าก่อนหน้านี้พ่อและแม่ของเด็กเปิดร้านอาหารตามสั่ง
แต่ว่าพอเจอวิกฤตโควิดร้านต้องปิดครับกระทบทั้งครอบครัว
ครอบครัวไม่มีรายได้และผู้เป็นพ่อก็มาติดโควิดอีก
ทำให้แม่ต้องอยู่กับลูกทั้งสองคนนะครับ
แม่คงเครียดเรื่องของการขาดรายได้แล้วก็ทำมาหากินไม่ได้
อีกทั้งสามีก็มาติดโควิดด้วยผู้เป็นแม่ก็เลยตัดสินใจคิดสั้นครับ
ฆ่าตัวตายครับทำให้เด็กตอนนี้ไม่มีผู้ใหญ่ในการดูแลอยู่กันสองคน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดนะครับเมื่อเวลาตีสามสามสิบนาทีนะครับหน่วยกู้ภัยอุดมเวชจังหวัดร้อยเอ็ด
ที่รับสองพี่น้องจากกู้ภัยนครสาเกตมาแล้ว
เพื่อนำส่งกลับภูมิลำเนาที่บ้านหนองตุที่ตำบลหัวเมือง
อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรเดินทางกลับถึงบ้านเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าหนูน้อยทั้งสองคนนะก็ต้องเข้ากักตัวอยู่ที่ศูนย์กักตัวของทางหมู่บ้าน
ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยมีผู้นำชุมชนและก็ญาติพี่น้องมาคอยดูแลด้วย
เดี๋ยวคุณจะได้เห็นนะตอนเข้าไปกักตัวเด็กก็เรียบร้อยนะคุณนะ
คือเชื่อฟังเจ้าหน้าที่นะครับทำตามเจ้าหน้าที่ทุกอย่างเลย
แล้วก็เข้าไปพักอาศัยอยู่ในศูนย์กักตัว กางมุ้งนอนคนละมุ้งนะคุณนะ
แยกมุ้งนอนคนละมุ้งนะครับพี่นอนมุ้งหนึ่งน้องนอนมุ้งหนึ่ง
แต่ว่ามุ้งเนี่ยอยู่ติดกันเลยนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ
จากเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านี่เด็กยังงวงเงียอยู่เลยนะ
ลงจากรถตอนตีสามกว่านะฮะเข้าไปศูนย์กักตัวนะครับ
แต่ว่าเด็กๆก็เข้าใจคุณดูสิเข้าไปที่ศูนย์ก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
เด็กก็แยกมุ้งนอนกันนะฮะ ค่ะ